มองหน้าทำไม ประโยคนี้ เออ ผิดเหรอคือบางทีอาจจะ
เป็นแบบอุ๊ยหล่อจังอะไรอย่างนี้ได้ไหมอุ้ยผู้ชายคนนี้เท่จัง
อะไรอย่างนี้ได้ไหม เออหรืออุ้ยเขาตัดผมเก๋จัง เสื้อตัวนี้สวยจัง
อะไรอย่างนี้ได้ป่ะ เออมันก็เป็นได้หลายอย่างนะแค่คำแค่คำว่า
มองหน้าทำไมคำเดียวอะให้คุณไปพิจารณาดูแล้วก็
เอาเปิดไลน์พื้นพื้นที่ไลน์หน้าจอถามหน่อยดีกว่าว่ากรณีเนี้ย
ประโยคเดียวเนี่ยค่ะมองหน้าทำไมเนี่ยคุณผู้ชมคิดว่ามันเป็นต้นเหตุได้ไหม
ที่จะทำให้เกิดเรื่องเข้าใจผิดจนถึงขั้นทะเลาะวิวาดกันแบบนี้
หรือถ้ามีคนถามคุณผู้ชมแบบนี้ว่ามองหน้าทำไม
คุณผู้ชมจะตอบว่าอะไร อ่านั่นสิลองดูนะคะ
ลองพูดคุยกันมาผ่านไลน์นะคะเอาจากประโยคนี้ที่ถามว่า
มองหน้ากันทำไมผู้ชายคนนึงนะคะเขาถูกถามแบบนี้
และยังไม่ทันได้ตอบเลยเพราะเขาคิดอยู่ว่าคุณคือใคร
ที่มาถามผมเนี่ยคือหน้าคุณเนี่ยก็ไม่คุ้น
แล้วผมจะไปหน้ามองหน้าคุณทำไมชื่อคุณผมก็ไม่รู้จัก
แล้วผมจะไปมองหน้าคุณทำไมเขากำลังคิดย้ำอยู่แบบนี้
มาเลยค่ะพัว มือ มือต่อยเข้าที่หน้าหลังจากนั้นนัวเนียกัน
และไม่ใช่เฉพาะสองคนที่ตีกันนะคะตีกันทั้งผับค่ะโอ้โห
ยับทั้งผับเลยนะคะที่เพชรบุรีไปดูคลิปค่ะ
บอกว่ามันเริ่มจากการชกต่อย ค่ะ หลังๆเนี่ยไม่ใช่ชกต่อยแล้วมาครบเนาะ
เก้าอี้เต็มเต็มเน้นเลยนะคะ โอ้เก้าอี้ลอยแก้วลอย
มาค่ะมา และลักษณะชุลมุนเลยนะคือนับไม่ได้เลยว่าสรุปแล้วทะเลาะกันกี่คนตีกันกี่คน เปิดแล้วร้านอะ
คือตอนนี้หาจุดเริ่มไม่เจอแล้วนะคะว่าคู่กรณีอยู่ตรงไหน มันลามไปหมดนะคะทั้งผับอะค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ผับในเมืองเพชรชบุรีนะคะหลังเกิดเหตุตำรวจสภเมืองเพชรเข้าไปเคลียร์พื้นที่ค่ะ
ก็ต้องกันคนออกใครบาดเจ็บมากบาดเจ็บน้อยส่งโรงพยาบาลไหนกู้ภัยก็พาตัวไปส่งโรงพยาบาลนะคะ
แต่คนที่เป็นต้นเรื่องและเจ็บหนักที่สุดเลยชื่อว่าคุณบุญลืมมั่นคงชื่อเล่นชื่อว่าคุณเคค่ะ
เขาบอกเขาถูกรุมทำร้ายและหลังจากที่เขาได้รับบาดเจ็บเขาก็ไปแจ้งความไว้แล้วก็เจอกับทีมข่าวของเราเนี่ยค่ะ
คุณเคนะคะเล่าให้ทีมข่าวเราฟังบอกว่าคืนยี่สิบสามมีนาคมไปเที่ยวผับนี้ชื่อว่าแสงตะวันค่ะ
ไปกับเพื่อนผู้ชายหนึ่งผู้หญิงอีกสองรวมทั้งหมดสี่คนช่วงนั้นดื่มกินกันสักพักหนึ่งละ
จนร้านปิดค่ะช่วงร้านปิดมันก็จะยังมีไฟอยู่เนาะแต่ไฟมันจะเริ่มเปิดแล้วลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ
ก็รอให้คนทยอยออกไปจากร้าน มีผู้หญิงกับผู้ชายคู่หนึ่งค่ะเดินตรงเข้ามาที่คุณเคแล้ว
เออยังไม่รู้จักเลยเนี่ยนะคะเท่านั้นแหละค่ะอีกฝ่ายมาเลยค่ะ
พัวหนึ่งก่อนเข้าที่หน้าแล้วก็ปลาขวดมาใส่อีก
และหลังจากนั้นมากันหลายคนเลยค่ะตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับ
ได้รับบาดเจ็บเจ็บถึงไหนกระโหลกยุบอะค่ะ
ว้ายคือยังไงเขาตอบคำถามผิดเหรอคะ
เขาบอกตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าตอบคำถามผิดเพราะว่าไม่แน่ใจ
เพราะไม่รู้จักกันไงและเย็บไปอีกตั้งสามสิบเข็ม
ใต้ตาขวาเนี่ยเน้นเลยนะคะสามสิบเข็ม
นอกจากนี้มีที่มือมีเท้าค่ะมีบาดแผลเต็มไปหมดเลย
เขาบอกเขางงมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
เขาก็มาถามว่ามึงมองหน้าน้องกูทำไม
แล้วผมก็บอกผมเปล่าผมไม่ได้อะไรแล้วงั้นเขาก็ถอย
แล้วเขาก็ ลงมือทำร้ายผม คนที่มาถามเราเรารู้จักชื่อไหม
รู้จักครับ ผู้หญิงชื่อแอนผู้ชายชื่อคิมครับ มูลเหตุของการมีเรื่องครั้งนี้คืออะไร?
ตามความคิดของเรา ผมไม่ทราบ อยู่ดีผมก็ผมก็เที่ยวผม
เยอะเลยเมื่อคืนวันที่ยี่สิบสามมีนาคมที่ผ่านมา
ตำรวจทำงานไม่หวาดไม่ไหวนะคะเอาตำรวจได้เรียกเจ้าของร้านแสงตะวันเนี่ย
มาพูดคุยแล้วก็สั่งกำชับเพิ่มเติมเพิ่มกาดให้หน่อยสิ
คุณเจ้าของจากสิบเป็นยี่สิบได้ไหม
ให้เพียงพอต่อการดูแลนักท่องเที่ยว

พอคนเมาแล้วเนอะก็มีเรื่องกันบ่อยแหละ

นอกจากนี้นะคะเพิ่มแสงสว่างตามจุดต่าง
แล้วก็เพิ่มการติดตั้งกล้องวงจรปิดนะคะ

นำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ